คุณผู้ชมข่าวนี้คลิปนี้เนี่ยไม่ค่อยภูมิใจนำเสนอ
เพราะว่าไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างแต่ก็ต้องนำเสนอนะคะ
เพราะถือว่าอีกมุมหนึ่งก็ยังคงเป็นปัญหาสังคม
นักเรียนนักเลงตีกันอีกแล้วที่นครปฐมนะคะ

เพราะว่าอาวุธครบมือจริงทั้งไม้ทั้งมีดทั้งปืนทั้งระเบิดนะคะ
แล้วคนที่ถ่ายคลิปนี้แล้วนำมาโพสต์เนี่ย
ก็เป็นนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มตีกันนั่นแหละค่ะ
ถ่ายเองโพสต์เองนักเลงพอไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
ที่บอกว่าอาวุธครบมือครบมือจริงดิฉันไม่ได้โม้นะคะ
มาครบเลยค่ะมีดไม้ปืนระเบิด
ถ่ายเองโพสต์เองนักเลงพอแบบนี้ตำรวจว่าไม่น่าจะยาก
ตามตัวไม่ยากนะคะในคลิปคุณผู้ชมเห็นนะคะ
นักเรียนนักเลงจากโรงเรียนเทคโนในอำเภอสามพลานจังหวัดนครปฐม
มากันสักประมาณยี่สิบห้าคนค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาดักรอคู่อริ
คู่อริเป็นนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพพอเจอคู่อริสี่คน
ขี่กันมาสองคันก็ลงมือสิคะรออะไรไล่ฟันกันเกลื่อนถนนแบบนี้ค่ะ
ฝ่ายนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพพอเห็นฝ่ายนั้นมาเยอะ
อาวุธครบมือแบบนี้คุณคิดว่าเขาจะทำยังไง
หนีสิคะ ไม่รอแล้วนะคะหนีเอาชีวิตรอดอีกฝ่ายเนี่ยแหม
พอคู่อริหนีแบบนี้ทำร้ายคนไม่ได้เอาล่ะ
หน่ำตีมอเตอร์ไซค์ของคู่อริแบบเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็วิ่งไล่ตามคู่อริทั้งสี่คนไป
ยิงใส่ปลาระเบิดใส่ไล่หลังเสียงดันสนั่นเลยค่ะ
สรุปงานนี้นะคะนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพทั้งสี่คนเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บหนักสองคนหลังจากที่ถูกมีดฟันหลัง
แล้วก็โดนสะเก็ดระเบิดที่แขนแล้วก็ที่ขา
ส่วนเหตุผลที่ทั้งสี่คนเนี่ยรอดมาได้ถามว่าทำไม
มีพระห้อยคอดีหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะแม่ค้าค่ะ
แม่ค้าในซอยเขาไปช่วยให้ที่แอบที่ซ่อนไว้
แล้วก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจจนตำรวจตามมา
มาจับเด็กเทคโนกลุ่มนี้ได้เจ็ดคนแต่กลุ่มที่มากันยี่สิบห้าคนเนี่ย
รักเพื่อนค่ะปกป้องเพื่อนค่ะไม่ยอมบอกนะคะ
ที่เหลือเป็นใครกันที่ไหนกันบ้าง
ไปอยู่ที่ไหนรวมทั้งไม่ยอมบอกด้วยว่าใครเนี่ย
เป็นคนใช้ปืนยิงใครเป็นคนปาระเบิด
ตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ต้องซีเรียสแล้วต้องจริงจังแล้ว
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
แล้วไม่กลัวเลยนะว่าชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ย
จะถูกลูกหลงอะ ไม่รู้จิตใจ
น้องเหล่านี้เขาคิดอะไรอยู่แต่ว่าสิ่งที่ทำมันมันเท่หรือมันยังไงเนอะ
นะฮะก็มีข่าวทุกวันแบบนี้นะครับสงสารคุณพ่อคุณแม่ด้วยแล้วกันนะครับ